กรณีที่นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้มาเที่ยวบ้านเรา
แล้วก็มีรถก๊อฟชนท้ายกัน
ทีนี้ทำให้นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้สองคนตกลงไปในแม่น้ำน่าน
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังค้นหากันนะคะ
ล่าสุดคือพบแล้วนะคะอยู่ในสภาพที่เสียชีวิตแล้วทั้งสองศพนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่กองพลทหารปืนใหญ่ที่ ร้อยสี่
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่สาม
ก็ได้ร่วมนำเรือออกลาดตระเวนในแม่น้ำน่าน
เพื่อที่จะหาร่างของชายชาวเกาหลีใต้สองคน
ประสบอุบัติเหตุรถกอล์ฟชนท้ายกัน
แล้วก็พุ่งตกลงไปในแม่น้ำน่านนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในรีสอร์ทที่พื้นที่ตำบลศรีพิรม
อำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
เกิดเมื่อวันคริสต์มัสนะคะยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา

ทีมนักประดาน้ำของมูลนิธิหลายแห่งเลย
ร่วมกันปฏิบัติการค้นหาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
พบศพชาวเกาหลีใต้หนึ่งศพ
สภาพก็คือลอยคว่ำหน้าอยู่ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำน่าน
ห่างจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุประมาณสามกิโลเมตร
ศพที่พบเป็นศพแรกเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
คือนายจุนยงชองอายุหกสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งโรงพยาบาลพุทธชินราช
เพื่อให้แพทย์ชนสูตรสาเหตุการเสียชีวิตโดยละเอียดอีกครั้งนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ไปพบศพผู้ที่สูญหายอีกรายหนึ่ง
ก็คือนายแซ่อุงฮาอายุเจ็ดสิบหกปี
ไปพบศพในแม่น้ำน่านอยู่หลังวัดวงคล้อง
ที่ตำบลวงคล้องห่างจากจุดที่เกิดเหตุไปประมาณห้ากิโลเมตร
ก็นำร่างส่งโรงพยาบาล
ให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการตาย
ขณะที่ตำรวจภูทรพรมพิรามสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายแส่อุงฮาขับรถกอล์ฟคันแรก
โดยมีนางคิมโอชูภรรยานั่งมาด้วยครับ
ขับขึ้นไปบนโป๊ะเพื่อที่จะข้ามไปยังสนามกอล์ฟอีกฝั่งหนึ่ง
ระหว่างนั้นเองนายจุนยงชอง
ก็ขับรถกอล์ฟคันที่สองที่มีนางซองเบียงโฮภรรยานั่งมาด้วย

แต่ด้านหน้ารถกอล์ฟนะครับได้ไปกระแทกด้านท้ายของรถกอล์ฟคันแรก
จึงเป็นเหตุให้รถกอล์ฟคันแรกถลายไปกระแทกกับโซ่กั้นจนขาด
และชนพนักงานชายของรีสอร์ท
ก่อนจะพุ่งตกลงน้ำพร้อมกับนายแซ่อุงฮาและภรรยา
รวมสามคนที่ตกน้ำตกท่ากันไปนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้นายจุนยงชองเนี่ยก็กระโดดน้ำลงไปช่วยนะ
แต่ตอนกระโดดลงไปช่วยกลับกลายเป็นว่าจมหายไปหมดเลยค่ะ

แต่ทีนี้พลเมืองดีที่ผ่านมามาเจอเข้า
ก็รีบไปช่วยภรรยาของนายแซ่อุงฮา
แล้วก็พนักงานรีสอร์ทที่โดนชนตกไปในน้ำก็ขึ้นมาได้
ส่วนชายชาวเกาหลีทั้งสองคนจมน้ำศูนย์หายนะคะ
ก่อนที่จะมาพบก็คือเมื่อกลางดึกคืนวานกับเมื่อเช้าวันนี้

ส่วนทางด้านนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
เข้าเยี่ยมให้กำลังใจนางคิมโอชู
ซึ่งเป็นภรรยาของนายแซ่อุงฮาผู้เสียชีวิต
ที่ตอนนี้เนี่ยนะคะนางคิมโอชูเนี่ยยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพิษณุเวช
แล้วอาการตอนนี้ก็ค่อยดีขึ้นตามลำดับแล้วด้วยนะคะ